พิธีทำบุญเดือนสิบในวันแรมสิบห้าค่ำที่เป็นหัวใจสำคัญก่อนจบเทศกาลคือการตั้งเปรต
ชาวบ้านจะเอากระบุงอาหารที่เตรียมไว้ไปวางให้เปรตซึ่งจัดทำเป็นศาลาเปรต
และวงสายสินโยงไปยังพระสงฆ์ซึ่งประกอบพิธีในวิหาร
มีการสวดบังสุกุลอัฐิหรือมีกระดาษเขียนชื่อผู้ล่วงลับแล้วกรวดน้ำอุทิศผลบุญไปให้
หลังจากเสร็จพิธีแล้วทั้งผู้ใหญ่และเด็กจะพากันเข้าไปแย่งชิงอาหารและขนมตั้งเปรต
เรียกว่าชิงเปรตด้วยความเชื่อว่าหากได้กินของที่เหลือจากการเซ่นไหว้จะเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
หรือหากนำไปหว่านในไร่นาก็จะทำให้ได้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน